เฮ้ย เสื้อตัวนี้สวยอะ

ยายปอย นี่แกเพิ่งทำงานไม่ใช่เหรอ?

อะ แหมแค่เนี้ยจิ๊บ

ทำไมไม่เข้าไปทำงานล่ะคะ
โอ้ยจริงๆเลยนั่น

ฮัลโหลปอย ไม่ได้ยินเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ปอย หมายเลขที่ท่านเรียก

ปี จะบ้าตายรายวัน

ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น

จะเอา โอ๊ยเฮ้ย ไอ้

โอ้ย ไปโลด เฮ้ยลุงจะรีบไปไหนเนี่ย อย่างนี้มันยังได้ เฮ้ย
อะไรวะ นี่ขี่รถภาษาอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
เฮ้ย ปอย มึง แกล้งปอยทำไมวะ? มานี่ดิ
มึงรู้เปล่าว่ากูเนี่ยลูกใคร ไม่รู้อะครับ
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ เฮ้ย มึงฟังกูนะ
นี่ ลูกพี่ต้อม ลูกผู้ใหญ่ตุก ส่วนพี่สาวคนสวยเนี่ยพี่ปอย
โอ้โหนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไอ้หน้าเด้อ
เพราะฉันเนี่ย คือกำนันถึกรูปหล่อลำบึกแถม

ถ้าแม่ประนอมอะจะดูผู้ชายที่หุ่นดีอะนะ

เฮ้ย ไปตกปากควายที่ไหนมาเนี่ย

ก็ฝีมือไอ้หน้าเดอะที่ไหนก็ไม่รู้จ้ะ
ถ้าเจออีกทีนะหนูจะเอาคืนให้หนักเลย

จะมาเป็นหัวหน้านักวิชาการเกษตรประจำตำบลบ้านทุ่งครับ

สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็เหล่า เอฟ ซี ของคุณแม่ประนอมนะคะ
แม่ประนอมมีของดีจะมานำเสนอค่ะ

เสื้อผ้าสวยๆ แฟชั่นดี มีสไตล์
อยากให้คนชื่นชมเราไม่จำเป็นจะต้องใช้รถหรู

บ้านเนี้ยไปทำงานกรุงเทพเป็นยังไงบ้างลูก

เป็นภูมิแพ้กรุงเทพจ้า เอ้า
ยคนกรุงเทพคือน่าสงสารแท้

โอ๊ยไปหาหมอนะปอย

นั่นใครเหรอคะ ไม่เคยเห็นเลย

นักวิชาการเกษตรคนใหม่ อืม
เฮ้ยนี่คุณหน้าดำนี่เอง
ว่าไงนะ บูลลี่กันเหรอ จับตัวมัน

ไม่เอาจ้าเดี๋ยวผมจ้าจ้า

ไม่ต้องเอาเผือกให้แม่สุรีเข้าไป
เพราะว่าที่บ้านเขาเผือกเยอะ

กลับบ้านดีกว่านะจ๊ะนี่ก็มืดค่ำแล้วล่ะ